ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ใบเฟิร์นร้อง

ความมั่นใจ เป็นไรเรา

เธอต้องว้าวุ่น จะขอเป็นยาพ่อนะ นึกออกละ ไม่เป็นไรครับ ร้องผิดนะครับ มาน่าเสียดายมากนะครับรู้ไหมผิดตรงไหนพอจะทราบไหม กวน
ท่อนสุดท้ายค่ะ ท่อนสุดท้ายคำว่า
ไม่อยากรบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
ใช่หรือไม่นะครับมาดูกันนะครับ
ไม่อยากจะขอเป็นคนถัดไป อยากจะรบกวนให้เธอต้องว้า
ซึ่งถ้าเกิดไปร้องที่ไหนร้องประกวดหรือร้องไหน
เผลอไม่มีใครรู้ นะครับแต่ที่นี่ไม่ได้ ที่นี่ต้องถูกต้อง ไม่มีใครรู้ ไม่ได้
ตามเนื้อเพลงที่ครูเพลงแต่งมาเท่านั้น
ไม่กลับบ้านมือเปล่านะครับเพราะว่าในเพลงที่เจ็ดมีเงินสะสมอยู่หนึ่งแสนบาทนะครับ
แต่ร้องผิดนะครับก็รับไปครึ่งหนึ่ง
วันนี้ใบเฟิร์นรับไปเลยนะครับห้าหมื่นบาทครับ

แสดงคุณพ่อสอนลูกดีให้เป็นตัวของตัวเองมากเลย
ใบเฟิร์นมีอะไรบอกคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ขอบคุณ
ป๋าแล้วก็ขอบคุณพี่เป๊กกี้ขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นนะคะ
วันนี้ใบเฟิร์นก็ทำเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้วค่ะ ก็ยังไง
ฝากติดตามรายการร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะเป็นรายการที่ดีแล้วก็สุดยอดมากเลยค่ะ

เชิญเลยครับ ตามคุณพ่อไปเลยครับ
ก็ผ่านไปแล้วเหมือนกับเป็นหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ หนังเรื่องใบเฟิร์นเป็นนางเอกเนี่ยเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาเริ่มหนังเรื่องใหม่กันแล้ว นะฮะไม่รู้จะเป็นใครนะครับในห้าท่านนี้นะครับ เรื่องใหม่
คุณโฟคุณหมิวคุณแมนคุณน้ำทิพย์และคุณหนูตรีนะครับ
ถ้าอยากมีหนังเป็นของตัวเองขึ้นมาบนนี้มาแสดงเลยนะครับมาลุ้นมาอะไรกันบนนี้นะครับ
เหมือนเดิมครับแค่รู้ชื่อเพลงกดปุ่มให้ได้ก่อนแล้วตอบให้ถูกขึ้นมาเลยนะครับทั้งห้าท่าน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์มาเลยครับ
กดแล้ว
มีกฎด้วยกันสองท่าน สองหนุ่มนะฮะ คุณโฟกับคุณแมน
คุณโฟกดก่อนหนึ่งเสี้ยววินาทีนะฮะ

นัดนี่เป่าแคนมาเลย
ถ้าคุณโฟตอบผิดนะครับคุณแมนได้ตอบนะครับได้ตอบต่อนะครับ

คุณโฟครับกดปุ่มแล้วคิดว่าเป็นเพลงอะไรครับ
เอิญไอเนเดอร์ยามเธอมีแหงครับผม
หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษว่า
คอลด์มีอิฟยูแฮบภอเวอร์

เอาล่ะครับถ้าถูกนะครับคุณโฟนะครับขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้เลยนะครับ
แล้วคุณโฟตอบ ถูกไหมครับ นี่ นี เรียกพี่ด้วยเด้ อ่ ยามเธอมีแรงนะครับคุณโฟตอบ

มหาสารคาม ผมมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ที่สิมาขอความ
ช่วยเหลือจากรายการร้องได้ให้ล้าน แต่ว่าผมสิบอกดีว่าเนาะ มันเป็นเรื่องที่ โอ๊ยหนาอับ
เขินเขินเขินเขิน เขินอีหยังเขินอีหยังมีหยังก็บอกเขาไป เรื่องของเรื่อง

แสนห้ากับทองสองบาท ผมทำงานขายมันสำปะหลังได้
กิโลละบาทห้าสิบเงินแสนห้ากับทองสองบาท
ผมไม่รู้จะไปหามาจากไหนแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
ผมมีทางออกคือมารายการร้องได้ให้ล้าน
เผื่อว่าจะเป็นเจ้าของเงินล้าน แล้วจะได้เอาเงินไปแต่งเมีย
ไปเลี้ยงแม่ยังไงก็ช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ

เอาเงินไปแต่งเมียแล้วเลี้ยงแม่
ในเทปนี่ตอนผมเรียบนี่คนละคนกัน

เราเจอแต่แบบว่าผมตรงนี้ตลอดนะ

ผมทรงนั้นก็เท่แต่ที่เท่กว่าจิตใจเนี่ย

ทำอาชีพของเราดั้งเดิมเลยคือทำไร่

แพงสุดเท่าไหร่อะแพงสุด แพงสุด สองบาทครับ

สวัสดีค่ะ
ได้สามแสนแล้วแสนห้า
แล้วทองสองบาทก็ประมาณห้าหมื่นได้สี่หมื่นกว่า

จากมีของนะบำรุงจิตใจมาแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณแฟนคุณแม่ยายคุณพ่อตา
มีพระนะมีพระพระอะไรพระอะไร
อันนี้เป็นฝั่งหนึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศครับ

ฤษี นั่นไง
ไม่ใช้

อุ้ยพระพุทธคุณอิทธิฤทธิ์

ท่านเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แต่ไม่น่าเชื่อว่ารายการของเรายังไปตามท่านกลับมาได้
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเหมือนที่เป๊กเห็นไหมหรือว่าเป๊กเห็นคนเดียว

เห็นด้วยค่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทางบ้านเห็น

เฮ้ย ใช่ไหมคะคุณป๋า ใช่ครับ

คะ คุณคะ คุณคะ

ตเตอรี่ครับ ต้องปล่อยเข้ามาเนี่ย เอาออกไปไม่ให้ขายในนี้
พออัดรายการกันอยู่ เออ เออ มาขายอะไรออกไปเอาไม่ใช่นี่อ้าว ผู้เข้าแข่งขันคนใหม่นี่ เอ้า

สวัสดีครับ

คุณโจ้ตอนนี้มานั่งที่แทนคุณโฟ

ต้องเดินกลับไปพร้อมกับเงิน

ตอนนี้ก็รู้จักคุณโฟมาพอสมควรทีเดียว

อาทิตย์หน้าก็พอ นะคะ

สมาธิต่างมาให้ดี

แสดงความยินดีด้วยที่ได้คะแนนไปนะคะ

บ่ายสามโมงนะครับทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หาคณะผมก็มีผมกับคุณประครับ
ถ้าหาคณะประครับ ก็มีประครับกับผม ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น เดือดังดือเดือเดือดังดือ เดือดังดือเดือเดือดังดือ ค่าดองยังเคลียร์ก็ไม่จบคราวที่แล้วเราบอกไว้เท่าไหร่ นี่ไง ผ่อนได้ไหมคะ สองแสนห้าครับผม ผมสูบ
ครับตอนนี้ ถ้าอยาก

อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับคุณเบน ขอเชิญเจ้า
ติงนางนางตังนิงชะเอิงเอิงเอยพูดจริงๆไม่ล้อ
ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ